การติดตามคดีที่เกิดขึ้นนะฮะจากการก่อเหตุของนายกวินอายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นอดีตทหารเกณฑ์นะครับก่อเหตุยิงคนเสียชีวิตไปสองศพ
ในพื้นที่กรุงเทพแถวลาดพร้าวเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อนะครับ
แล้วก็เป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้าอยู่ที่โรงพยาบาลสนามที่ปฐุมธานี
ใช่ค่ะหนีไปอยู่บ้านที่จังหวัดระนองนะฮะ
เป็นบ้านของย่านะครับจับตัวได้เมื่อเที่ยงเที่ยง
สอบสวนกันอยู่ที่ละนองตอนนี้ถูกส่งตัวล่าสุด
มาถึงสอนอพหลโยธิน สอนอพหลโยธินเป็นพื้นที่ของร้านสะดวกซื้อ ค่ะ
ที่ผู้ต้องหาเนี่ยเข้าไปก่อเหตุยิงคนเสียชีวิตหนึ่งศพตอนแรกเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวถ้าผู้สื่อข่าวของเราพร้อมเนี่ย
แล้วมีความเคลื่อนไหวจะรายงานเข้ามาแต่มีภาพล่าสุดที่ผู้ต้องหาเนี่ย
ถูกส่งตัวมาถึงแล้วนะฮะเดี๋ยวถ้ามีเนี่ย
เอาขึ้นมาดูกันเลยนะครับค่ะนะฮะนี่ครับ
หลังจากที่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์จากจังหวัดระนอง ตอนนี้มาถึงสอนอพหลโยธินแล้ว
นะฮะนี่ครับแล้วก็นำตัวเข้าห้องสอบสวนของสนพหนโยธิน
นะครับ นี่เป็นภาพล่าสุดณขณะนี้ เมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ตำรวจท่านออกมาบอกกับสื่อมวลชนที่สน.พหลโยธิน บอกว่าเดี๋ยวจะเข้าสู่กระบวนการสอบสวน
ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นเมื่อมีการสอบปากคำผู้ต้องหาเสร็จเรียบร้อย
ทางตำรวจจะเป็นผู้ที่ออกมาชี้แจง
กับพี่น้องสื่อมวลชนที่รออยู่ที่ห้องด้านนอกนะคะครับ
ระหว่างการสอบปากคำเนี่ยแน่นอนไม่ให้นักข่าวเข้าไปในห้อง
นักข่าวก็รอกันอยู่ด้านหน้าค่ะเต็มไปหมดนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็อยู่ที่นั่นด้วย ซึ่ง เหตุการณ์นี้เนี่ย
มีอยู่สองคดีสองพื้นที่นะครับสนพหนโยธินเนี่ย
เป็นเรื่องของพนักงานร้านสะดวกซื้อ ใช่ค่ะนายรัฐวิทย์
สันติคุบตะพงศ์อายุสามสิบสองปีนะคะ พนักงานร้านสะดวกซื้อครับ
ก็ถูกนายกวินแสงนินกุลอายุยี่สิบสามผู้ต้องหาคนนี้ค่ะ
ยิงเสียชีวิตนะคะก็คือเหตุการณ์เนี้ย
ในพื้นที่ของสอนอพหนโยธิน อีกคดีนึงเนี่ย
เหตุตรงนี้แล้วไปที่โรงพยาบาลสนาม
ของผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่ปฐุมธานี ใช่ค่ะ
บุกเข้าไปแล้วก็ไปยิงคนไข้คนป่วยเขาเสียชีวิตไปหนึ่งศพ
คดีนี้อยู่ที่สพประตูน้ำจุลาลงกร
นี่เป็นล่าสุดนะฮะ ตำรวจ ให้เข้าไป ถ่ายภาพ
ผู้ต้องหา ใช่ค่ะนี่คือบรรยากาศสดเลยนะคะ
คุณผู้ชมคะสนพหนโยธินนะคะนักข่าวของเรา
ที่อยู่ในพื้นที่คือคุณสรรพัฒน์เกษมชยวิวัฒน์
จะมีการรายงานสดจากในพื้นที่สอนอพหนโยธินมาด้วย

เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีเชื้อโควิดสิบเก้าอะไรหรือเปล่า

บุกเข้าไปในพื้นที่โรงพยาบาลสนาม
ของผู้ที่รักษาอาการโควิดสิบเก้าอยู่ด้วย
ที่ปากน้ำที่ระนองเนี่ย
ก็สอบสวนกันมารอบหนึ่งแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็มาในพื้นที่เกิดเหตุที่เป็นคดีแรก
แล้วเดี๋ยวมีอีกหนึ่งพื้นที่ด้วยก็ต้องดูตามขั้นตอนกันต่อไป
นี่ฮะ คือก่อเหตุเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้

เดี๋ยวดูนะฮะตรงนี้นะครับที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
กำลังสอบปากคำผู้ต้องหากันอยู่นะครับ
เดี๋ยวจะมีใบแถลงข่าวซึ่งทางภูมิกับเตรียมไว้แจกหรือยัง ได้ยังพี่น้องสื่อได้ยังครับ อ่าเจ้าหน้าที่เตรียม ไปสืบสวนเอาใบแถลงนะ นะครับตรงนี้ผม สืบสวนครับ
ขออนุญาตให้ให้ ตอนนี้เดี๋ยว ให้เก็บภาพได้อย่างนี้ จะเป็นกระบวนการทำการสอบสวน
เราจะมีพนักงานสอบสวนนะครับซึ่งซึ่งผม
ก็จะร่วมทำการสอบสวนกับพนักงานสอบสวนภูมิกับ
ท่านผู้การสองนะครับ ก็หลังจาก
ผมสอบสวน เสร็จสิ้นแล้วนะครับหรือ
หรืออยู่ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย
ก็จะไป ชี้แจงให้ทางสื่อมวลชนสักถามนะ
สอนอ ครับนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตอย่าเพิ่งก่อนนะฮะนะครับ
นะครับเพราะว่า ทางผู้ต้องหาเพิ่งมาถึงเดี๋ยวนี้นะครับ
ครับ โอเคไหมครับพี่น้องสื่ออินเสิร์ตภาพพอไหมครับ แจกใบแถลงข่าวไป เดี๋ยวตอนออกแล้ว

นายกวินแสงนินกุลอายุ ยี่สิบสาม ปี
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุอุกอาจเหลือเกินค่ะนะฮะที่
แน่นอนก็คือดื่มเบียร์แล้วไปก่อเหตุ
ใช่ค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีเครื่องใบแถลงข่าวมาให้ด้วย

นี่คือบรรยากาศสดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ด้วยความที่นักข่าวเองก็สามารถเข้าไปภายในห้องสอบปากคำอย่างที่เห็นภาพ
แต่ว่าตำรวจก็ขอความร่วมมือนักข่าว
ว่ากระบวนการในการสอบปากคำผู้ต้องหาเนี่ยมันเป็นกระบวนการการทำงานของตำรวจ

แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวตำรวจจะเป็นผู้ชี้แจงเองนะคะ
ว่าผลการสอบปากคำออกมาเป็นยังไงบ้าง

ไม่มีการหันซ้ายหันขวาหรือมองไปทางอื่น
นิ่งมองตรงไปด้านหน้าอย่างเดียว
นักข่าวเองก็พยายามจะถาม
แต่ตำรวจก็บอกว่าตอนนี้ถามไม่ได้ก็พยายามดันนักข่าวออกมาด้านนอกนะคะ

แล้วเดี๋ยวจะมีการแถลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง นะคะ
คือตัวนายกวินเองเนี่ยตอนที่ออกจากสพปากน้ำที่จังหวัดระนองเนี่ย

ใช่ค่ะเดี๋ยวอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังตอนนั้นด้วยเหมือนกัน
เพราะว่ามีการเอ่ยชื่อคนอยู่สองคนสองชื่อ
ที่บอกว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมต้องก่อเหตุแบบนี้
แต่ว่าคนที่เขาถูกเอ่ยชื่อถึงเนี่ย

ซึ่งก็มีคำชี้แจงออกมาในเบื้องต้นบ้างแล้ว
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นล่าสุดที่เราให้ดูนะขณะนี้นะครับ
เดี๋ยวไล่ไปตั้งแต่ตำรวจควบคุมตัวนายกวินได้ก่อนกันแล้วกัน
แล้วเรื่องที่เหลือเนี่ยค่อยไล่ไปทีละลำดับเหตุการณ์
นะคะแล้วถ้าผู้สื่อข่าวของเราพร้อม